สวัสดีค่ะ เรื่องรอบขอบสนามนะคะ พบกับพิชชีวรันทรสมกิจรุ่งโรจน์ค่ะ
นักกีฬาเทควันโดชุดที่ไปสู้ศึกโอลิมปิกเกม สองพันสิบหก ที่บราซิลนะคะ
ก็เดินทางกลับมาถึงประเทศไทยแล้วเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา
โดยสอนนักกีฬาที่คว้าเหรียญรางวัลก็เตรียมจะไปแก้บนด้วยค่ะ
นักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทยที่เพิ่งจะคว้าหนึ่งเหรียญเงินแล้วก็หนึ่งเหรียญทองแดงจากโอลิมปิกเกม สองพันสิบหก ที่บราซิลนะคะ
เดินทางมาถึงประเทศไทยแล้วเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา
โดยมีครอบครัวและก็สื่อมวลชนมารอต้อนรับเป็นจำนวนมากค่ะ
ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพิมลศรีวิกรมนะคะนายกสมาคมกีฬาเทควันโด
ก็ชื่นชมการตัดสินในโอลิมปิกเกมครั้งนี้ค่ะว่าเป็นไปอย่างโปร่งใส
ขณะที่โค้ชเชเชยองซอกก็ยังยืนยันนะคะว่ายังอยากได้สัญชาติไทย
หลังจากช่วยให้ไทยค่ะคว้าเหรียญได้ตลอดนับตั้งแต่โอลิมปิกเกม สองพันสี่ ค่ะ ผมก็รักเมืองไทยครับแล้วก็ผม ก็อยากได้จริงๆครับแต่ก็ ถ้าได้สัญชาติไทยก็ต้องต้องยกเลิกสัญชาติเกาหลีด้วยครับก็ต้องต้องต้องคิดอีกที่หนึ่ง
ด้านเจ้าเทมเทวินหารปราบนะคะ
เตรียมที่จะบวชที่วัดโพจังหวัดชายนาฏเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์
เพื่อแก้บนหลังจากคว้าเหรียญเงินในรุ่น

ขณะที่น้องเทนนิสพาณิพักษ์วงพัฒนกิจค่ะ
เหรียญทองแดงรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิง

หลังจากพี่ชายได้บนไว้ที่โรงเรียนในร้อยจังหวัดนครปฐม

คว้ามาได้มากกว่าหนึ่งเหรียญรางวัลค่ะ